ได้กี่พวงแล้วจ๊ะพ่อนุ่ม

จะเก็บองุ่นไปขายซะหน่อยเจอฝนตกลงมาสองวัน
โอ้โหดูแตกหมดแล้วเนี่ย
ตอนแรกคิดว่าคุณสุภาษาจะปักตะไคร้แล้วก็โอ้โหฝนตกมาชุ่มฉ่ำเย็นฉ่ำใจซะหน่อย
ตกมาทีน้ำท่วมไปสามไร่เลยนะฮะตอนนี้

ตอนนี้ก็กำลังดูอยู่นะครับว่า
ก่อนหน้านี้เราก็นำเสนอหลายรูปแบบนะครับหลายผลผลิต
อย่างที่บอกไปว่าการจะปลูกพืชปลูกผัก
ถึงแม้ว่าในฤดูแรงเนี่ยนะครับ
ฝนก่อนหน้านี้อาจจะไม่ได้มี
แต่ว่าปีนี้ฝนเยอะใครที่จะปลูกพืชโดยเฉพาะพืชที่จะต้องอาศัยแดดแรง
ปีนี้อาจจะต้องเพิ่มความระวังหน่อยเพราะว่าฝนเนี่ยค่อนข้างเยอะนะครับ
ทีนี้ถ้าหากใครจะปลูกอังุ่นแบบผมแบบนี้เนี่ยจะปลูกยังไงวันนี้
มีวิธีมาให้กับทุกคนได้ดูกันเผื่อใครจะเป็นไอเดียไปปลูกกันบ้างแน่นะครับ
คุณผู้ชมถ้าหากเราจะปลูกองุ่นเนี่ยมี สาม ปัจจัยหลักๆ ด้วยกันนะครับที่จะสามารถที่จะทำให้องุ่นเจริญเติบโตงอกงาม
อันแรกก็คืออุณหภูมิครับองุ่นที่เราคุ้นเคยกันเนี่ยนะครับหลายคนอาจจะรู้สึกว่ามันเป็นเมืองหนาวหรือเปล่า
มาจากต่างประเทศหรือเปล่าแต่คุณผู้ชมองุ่นเนี่ยชอบอากาศร้อนนะครับ
อุณหภูมิ สามสิบสี่สิบ องศาเนี่ยนะครับองุ่นชอบ
ยิ่งร้อนเนี่ยนะครับก็จะทำให้องุ่นเนี่ยนะครับ

อย่างที่สองครับดินต้องเป็นดินปนทรายครับ
และอย่างที่สามก็คือต้องไม่มีโรคเกี่ยวกับแมลงเนี่ยนะครับ
รบกวนทำให้องุ่นเกิดเป็นลกต่างขึ้นมา
ซึ่งทั้งหมดทั้งมวลนี้ถ้าหากควบคุมได้ก็จะสามารถปลูกอังุ่นได้

พื้นที่ส่วนใหญ่ก็สามารถที่จะปลูกองุ่นได้นะครับ
หลักตอนนี้องุ่นที่ปลูกกันก็จะอยู่ในแถวบริเวณปีกตะวันตกของภาคกลางนะครับ
ราชบุรีเพชรบุรีนครปฐมพรุ่งนี้นะครับ
แต่ว่าใครที่รู้สึกว่ามี พื้นที่ที่มีลักษณะดินแบบนี้มีอากาศแบบนี้
ก็ลองไปปลูกกันได้นะครับเผื่อที่จะได้ผลผลิตแล้วก็ออกมาจำหน่ายสู่ท้องตลาดกันได้

ตอนนี้ใครที่จะปลูกอังุ่นเนี่ยนะครับ
บริเวณที่มีลักษณะที่จะปลูกองุ่นได้เจริญเติบโตงอกงาม
จะต้องมีลักษณะอย่างไรนี่นะครับ
อย่างแรกคือห้ามปลูกใกล้กับต้นไม้ใหญ่นะครับ
อย่างที่บอกก็คือองุ่นเนี่ยเขาชอบแดดแรงนะครับ
ที่มีต้นไม้ใหญ่ไปบดบังเงาของแสงอาทิตย์เนี่ยนะครับ

อากาศต้องไม่หนาวเกินไปไม่ร้อนเกินไป
ที่สำคัญครับห้ามปลูกในที่ร่มนะครับ
ก็คือต้องมีแสงแดดสอดส่องมาทำให้องุ่นเนี่ยนะครับ
เจริญเติบโตแล้วก็ความชื้นในอากาศก็ต้องน้อยด้วยนะครับ
นี่คือเทคนิคเล็กน้อยนะครับที่สามารถที่จะนำเอาปรับประยุกต์ได้
ใครที่มีพื้นที่ว่างอยู่ก็เอาไปปลูกกันได้นะครับ
ได้ผลหอมหวานอร่อยแล้วก็เป็นเม็ดที่ สามารถที่จะทำเงินได้แน่นอน

สภาพอากาศตอนนี้อย่างที่บอกไปแล้วครับว่าก่อนหน้านี้เราเจอแรงกันมา
ปีนี้ฝนค่อนข้างเยอะเป็นพิเศษ
เกิดอะไรขึ้นบ้างหลังจากนี้เป็นต้นไป
คุณผู้ชมครับก่อนหน้านี้เราเจอเรื่องของพายุฤดูร้อนนะครับพัดมาจากบริเวณพื้นที่ภาคอีสานค่อยๆมาปกคลุมแถวๆตอนกลางของประเทศไทยนะครับแล้วก็ออกไปบริเวณปีกตะวันตก แต่ว่าตอนนี้เนี่ยนะครับบริเวณความกดอากาศสูงที่ก่อนหน้านี้มาทำให้เกิดพายุฤดูร้อนเนี่ยนะครับ

การอ่อนกำลังลงแบบนี้ก็ทำให้ฝนเนี่ยนะครับค่อยตีกลับมานะครับ
จากบริเวณพื้นที่ปีกตะวันตกแล้วก็ขึ้นไป
แถวบริเวณพื้นที่ภาคอีสานตอนบนนะครับ
แน่นอนช่วงที่ความเย็นออกไปความชื้นก็จะเยอะนะครับ
คุณผู้ชมดูสีส้มแดงดี
ช่วงสี่โมงเย็นต่อเนื่องไปจนถึงทุ่มหนึ่งเนี่ยนะครับ
ความชื้นจะเยอะเป็นพิเศษในระยะนี้ก็จะทำให้เรารู้สึกร้อนอบอ้าวอีกครั้งหนึ่ง
ใครที่จะทำกิจกรรมกลางแจ้งเกษตรกรคงจะต้องเพิ่มความระมัดระวัง
ที่สำคัญครับในช่วงอาทิตย์หน้าอาทิตย์หน้าจับตาดูดีนะครับ
เราอาจจะต้องเจอกับลักษณะความแปรปวนสภาพอากาศที่เรียกว่าพายุฤดูร้อนอีกครั้งหนึ่งนะครับ
ยังไงใครที่ต้องทำกิจกรรมกลางแจ้งชาวสวนชาวไร่นะครับ
ผูกองุ่นแบบนี้หรือว่าจะทำกิจกรรมต่างนะครับ
นี่คือภาพรวมการเปลี่ยนแปลงสภาพอากาศ
เดี๋ยวตอนนี้ผมขอตัวไปดูหุ่นผมก่อนนะครับ
ว่าไม่รู้ว่าจะขายได้กี่ผลกันบ้างเนี่ยนะครับงั้นตอนนี้